ตอนนี้เรื่องของภาษาอังกฤษนั้นใกล้ตัวมาก ๆ แล้วนะครับ
และที่สำคัญมีการส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ
แล้วก็ที่สำคัญคือผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ
ตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการจับมือกับในส่วนของสถาบันการสอนภาษาอังกฤษนั้น
จัดทำแอปพลิเคชันเพื่ออำนวยความสะดวก

ติดตามได้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์กันครับ
สำเนียงภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษา
สอนภาษาอังกฤษที่ทางกระทรวงศึกษาธิการ
และมูลนิธิยุวสถิรคุณ
พัฒนาแอปพลิเคชันและหลักสูตร

โดยแอปพลิเคชันนี้แบ่งเนื้อหาบทเรียนออกเป็น สาม หลักสูตรค่ะ

คือสวัสดีขอโทษขอบคุณทักทาย
คือสถานการณ์ที่ใช้ทั่วๆไป
คือเวลาพบปะฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ซึ่งอันนี้ก็จะแบบ ประมาณไปแบงก์อะไรอย่างเงี้ยลูก
ไปจ่ายตลาดไปแบบว่าโทรศัพท์อะไรเงี้ย
Part สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น part ที่จะเน้นในเรื่องของ
ก็คือพูดง่ายว่าสิ่งที่คนไทยมักใช้ผิดเป็นประจำ

เลือกบทเรียนและสถานการณ์ที่เราต้องการฝึกฝน
โดยสามารถเลือกว่าจะเรียนรู้จากบทเรียนใดก่อน
หรือต้องการทดสอบการฟังพูดอ่านเขียนก่อน

จะเป็นตัวอักษรสีแดงขึ้นแบบนี้
ซึ่งเราสามารถกดอัดเพื่อพูดใหม่ได้จนกว่าจะถูกต้องค่ะ
หลังจากที่เราทำการทดสอบแล้ว
ระบบจะแสดงผลโดยแบ่งออกเป็น หก ระดับค่ะ
ขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการออกเสียง
ทำให้เราสามารถประเมินตนเองจากการเรียนรู้แต่ละครั้งได้

ให้เด็กๆ มาทดสอบเรียนภาษาอังกฤษจากแอปพลิเคชันนี้
และพบว่าเด็ก สามารถเรียนรู้วิ ธีการใช้งานแอปได้อย่างรวดเร็วค่ะ Asian and color E
ก็ใช้ง่ายค่ะ เพราะว่ามันเหมือนมีให้ฟังก่อนพูดด้วย
ก็สำเนียงก็น่าจะถูกต้องกว่าเดิม
เป็นแอปที่ดีมากเลยครับทำให้เรารู้ภาษาของฝรั่ง
แล้วเราก็รู้ว่าฝรั่งเขาพูดออกสำเนียงยังไง
เราก็จะได้พูดตามฝรั่งเราจะได้สำเนียงฝรั่งมา
ต้องการให้คนไทยเรียนรู้และฝึกฝนภาษาอังกฤษผ่านแอปพลิเคชัน
หรือระดับการสื่อสารในชีวิตประจำวันค่ะ
และจะทยอยปล่อยเนื้อหาใหม่ออกมาเพิ่มเติมเร็วนี้
บทเรียนภาษาอังกฤษสำหรับคนอาชีพต่าง
อย่างพ่อค้าแม่ค้าคนขับแท็กซี่
รวมไปถึงบทเรียนภาษาอังกฤษสำหรับเทศกาลสำคัญต่างๆของไทย

และสำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส
จะเริ่มใช้ได้ในเดือนเมษายนค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ว้าว excellent อ่าต้องออกสำเนียงชัดเจนด้วยนะครับ
สุดยอดเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ